น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
น้องเกิดวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ
ที่จังหวัดสุราธานีเป็นน้องเล็กสุดของบ้านค่ะ
มีพี่ชายชื่อนายสารวินวงพัฒนกิจหรือเบสบอล
อดีตนักกีฬาเทควันโดได้เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
มีพี่สาวก็คือเรืออากาศเอกหญิงกรวิกาวงพัฒนกิจหรือโบลิ่งนะคะ
เป็นอาจารย์สอนนักเรียนในร้อยที่โรงเรียนเตรียมทหาร
ส่วนน้องเทนนิสเป็นน้องเล็กคนสุดท้องค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่านี่คือครอบครัวนักกีฬาชื่อเล่นเป็นชื่อกีฬาหมดเลยนะคะ ใช่
คุณพ่อเนี่ยเป็นครูสอนว่ายน้ำคุณแม่เป็นผู้นำเต้นแอโรบิกแล้วก็เป็นนักว่ายน้ำด้วยค่ะ
เทนนิสเนี่ยชอบเล่นกีฬาทุกอย่างเลยตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
เล่นหมดเลยวอลเล็บบอลว่ายน้ำปิงปองตีเทนนิส
น้องเนี่ยเคยชิมลางเรื่องของการเล่นเทควันโดนะคะ
แต่น้องเขาไม่ได้จริงจังนะตอนแรกเนี่ยเล่นสนุก
แต่ชีวิตมีจุดพลิกผันค่ะคือตอนที่น้องเทนนิสอายุเก้าขวบ
น้องแข่งเทควันโดที่ภูเก็ตแต่น้องบอกแข่งเล่นเล่นขำ
คือคุณพ่อท้าคุณพ่อบอกว่าลองแข่งไหมลูกถ้าได้เหรียญทองพ่อให้๓๐๐๐
ถ้าได้เหรียญเงินพ่อให้สองพันเหรียญทองแดงเดี๋ยวพ่อให้พันหนึ่ง
แต่ผลที่ได้คือน้องแพ้ค่ะไม่ได้เลยไม่ได้เงินจากคุณพ่อด้วย
น้องแพ้แล้วก็โดนล้อด้วยนะคะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหม
ความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นในวัยเก้าขวบมันกลายเป็นแรงผลักดันนะคะ ครับ
ให้น้องชอบเทควันโดมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นไม่เล่นเล่นแล้วค่ะ
จริงจังเลยค่ะซ้อมทุกวันลงแข่งแทบทุกรายการ
คุณพ่อน่ารักมากคุณพ่อผลักดันทุกอย่างสนับสนุนทุกอย่าง
พาไปซ้อมพาไปแข่งแต่ผลที่ได้ก็ยังแพ้อยู่นะคะ
ในช่วงแรกน้องก็แพ้มา พออายุสิบสองเริ่มได้เหรียญทอง
จากรายการเล็กนะคะอายุสิบสามได้เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอุตรดิตถ์จากการแข่งขันรุ่นไม่เกิน สี่สิบสอง กิโลกรัม
นี่คือใบเบิกทางใบสำคัญค่ะด้วยรูปร่างสูงหน่วยก้านดีอะค่ะ
เตะตาโค้ชเชค่ะผู้ฝึกสอนเทควันโดชาวเกาหลีใต้
โค้ชเชเนี่ยเรียกน้องเทนนิสมาซ้อม แล้วคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาเทควันโดตัวแทนทีมชาติไทยนะคะ
น้องเทนนิสแข่งเทควันโดมาแล้วสิบห้าปี ผลงานเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมคะครับ
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอ คว้าไป สามสิบสอง เหรียญทอง หก เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดงนะคะ
คว้าแชมป์โลกมาแล้วสองครั้งในรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัมหญิงปี สองพันสิบห้า ที่รัสเซีย
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงในปี สองพันสิบเก้า ที่อังกฤษนะคะ
แล้วก็คว้าเหรียญทองในมหากรรมกีฬาต่างเยอะมาก
ไหนจะซีเกมเอเชียนเกมกีฬามหาวิทยาลัยโลก
นี่คือเรื่องราวประวัติของน้องเทนนิสนะคะ
คือก่อนจะมาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยกวาดมาแทบหมดทุกรายการแล้วล่ะ
ในโลกใบนี้สำหรับน้องเทนนิสนะฮะ
ท่านผู้ชมครับน้องเทนนิสคุณแม่ของน้องเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่น้องยังเด็กประมาณ เจ็ดแปด ขวบ
แต่เวลาแข่งได้เนี่ยเหรียญรางวัลน้องเทนนิสบอก
ก็จะเอาไปให้รูปของคุณแม่เนี่ย ใช่นะฮะ ไปแขวนไว้ที่รูปค่ะ